ภาพเก่าคนดัง
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ Time Machine นะครับจะสั่นสะเทือนเพราะความตื่นเต้นนะครับ
ของแขกรับเชิญของเราแล้วนะฮะภาพนี้คือภาพเซอร์ไพรส์นะฮะทุกคนรอคอยนะครับ
รวมไปถึงแขกรับเชิญทุกท่านที่มาทุกเทปด้วย นะครับมาดูนะฮะวันนี้เราจะสั่นสะเทือนนะครับ ค่ะ
นักร้องเสียงหวานนะครับ คุณฝนธนสุนทรได้มากแค่ไหนครับ ไปเลย ภาพนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นภาพที่น่าจะเซ็กซี่ที่สุดในชีวิต นะฮะของการอยู่วงการบันเทิง นะครับ ชุดนี่ จริงอะ ชุดอะไรอะ มาดเหรอคะอ๋ อ น่าจะเป็นเรื่องของมาด ครับเวลา action ถ่ายภาพ นี้นะฮะ
ไหนอะ
โอ้ยไม่ได้เห็นนานแล้ว โอ้ยแล้วจำได้ไหมว่าเป็นฝนน่ะจำได้ไหมคะ จริงปะคะ จำไม่ได้ยังงงเลย
มีแทร่ไหมฮะมีแทร่อยู่ในมืออีกข้างไหมฮะถือแทร่
อันนี้เป็นนางแมวป่าเลยนะคะเนี่ย แอบมีมุมนี้นะเนี่ย Cat Woman.

คือร้องสั่งนางรีมิกนี่แหละค่ะ
ย้อนไปยุคนู้นนะฮะเมื่อกี้นี้ที่มีแดนเซอร์
ก่อนจะมากลายมาเป็นศิลปินลูกทุ่งอย่างเต็มตัว
ก็ทางค่ายเขาจัดเซตนี้ให้
แต่ครูที่ครูที่สอนก็คือครูเบิร์ต ท่านเป็นคนแบบว่ามาบิวอารมณ์เรา ครับ
บิวอารมณ์ว่า ฝนเคยอ่านการ์ตูนเรื่องหน้ากากแก้วไหม
นางเอกอะเรื่องมายะอะคือนางเอกเขาจะเป็นคนบ้านๆมาก
แต่ พอเขาได้แสดงละครหรือเขาได้ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ
เขาจะต้องเป็นอีกคนนึงเออเหมือนเขาแบบบิ้วอารมณ์เรา
เพราะฉะนั้นเราขึ้นไปเวทีจากที่หงอยเราจะต้องพังงาดขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยพอสวมหน้ากากเข้าไปปุ๊บ สวมหน้ากากนี้เข้าไป ทาปากแดง
คือแบบมันจั๊กจี้อะคือมองดูแล้วมันจั๊กจี้
แต่ว่าเราก็มองในลักษณะว่าโอเคมันเป็นงานแล้วก็
ก็ก็คือจริงๆ แล้ว จริงๆแล้วที่ ที่ ที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็คือครูทำให้ดูอยู่แล้วด้วย ตานี่มีมีจิก จิกอยู่นะ มีจิกจิกอยู่ นะ
อยู่ตรงตรงหน้ากล้อง ว่ามี ใช่ก็คือว่าเขาจะอย่างนี้เขาจะอย่างนี้ อ๋อ มีสไตลิสต์อยู่
เขาจะแบบอะไรทำให้เราทำให้เราดูแล้วเราก็จะแบบ นี่อยู่หลังเวทีเหรอ
นี่อยู่หลังด้านหลังก่อนที่จะขึ้น ค่ะ โอ้ย เซ็กซี่ มาก เลยอะเออ นะฮะ นะแคท วู แมน
เดี๋ยวขอกลับบ้านได้ไหมคะ โอ้ขอบคุณค่ะยกให้เลยฮะ รับไปเลย
มาถึงภาพสุดท้ายภาพนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ
ที่คุณฝนเลือกมาฝากเรานะฮะท่านผู้ชมครับนะครับ คงจะต้องอธิบายเราค่ะ

ฝนว่าอันนี้ไม่เซ็กซี่ค่ะอันนี้เซ็กซี่กว่า

นี่คือฝนค่ะนี่คือคุณอา

ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขารักเรามาก

ค่ะก็คือ รูปนี้ก็น่าจะถ่ายที่
ถ่ายที่ไม่แน่ใจว่าถ่ายที่ไหน
แต่รู้ว่าขโมยย่าทวดมา

ฉันมีอยู่แค่นี้ฉันไม่ให้ดอก

เขาจะเก็บไว้ ของเขาจะเก็บ ไว้ดู จะเก็บไว้ดู
แต่มันเหน็บไว้อยู่ข้างฝาเดียวมันก็
เดี๋ยวมันก็เก่าเสียหายเสื่อมหมด

ขอยังไงก็ขอไม่ให้อ้อนยังไงก็ไม่ให้ ครับ
เราก็โอ้ไม่เอาก็ได้อะไรอย่างนี้
พอตอนจะกลับก็เลยขโมยมาเลย

ฉันขโมยแกมาแล้วแกไม่รู้ดอก

เรามีความรู้สึกว่าประทับใจที่สุดเพราะว่า

ไม่รู้ดอกแต่แกเสียไปแล้ว

นี่คือภาพประทับใจนะครับของคุณฝนธนสุนทรครับ

วันนี้ได้มาพูดคุยเรื่องเก่าๆของตัวเองรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ
เพราะว่าเรื่องเก่าพอมันผ่านมาแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนกับว่ามันหายไป มันผ่านไปมันเลยไป อืม
แต่พอเราได้กลับ ย้อนไปคุยเรื่องนั้นอีกเรื่องเดิมนั้นอีก
ถึงแม้บางเรื่องจะเป็นเรื่องที่เศร้า
แต่เราก็มีความสุขณวันนี้ที่เราได้ได้เล่าถึงเรื่องราวนั้นออกมา
แล้วภาพนั้นมันก็ปรากฏ ขึ้นมาใน

จริงแล้วมันเรื่องที่ผ่านมามันผ่านมาก็จริง
แต่มันไม่ได้หายไปไหนจากสมองของเราเลย
แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ค้นมันออกมาแค่นั้นเอง อื

ได้ย้อนกลับเข้าไปจริงแล้วเราเห็นภาพนั้นจริงๆ

ขอบคุณพี่แท่งที่พาฝนย้อน
ย้อนกลับไป รู้สึก มีความสุขอีกครั้งในวัยเด็ก

และนี่คือตำนานนักร้องสาวเสียงหวานฮักอ้ายจงโปงฝนธนสุนทรครับผม

เวหาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากนั้น
ความน่ารักฟรุ้งฟริ้งของเธอในยุคนั้น
ก็ทำให้เธอมีงานแสดงตามมาอีกหลายเรื่อง
ก่อนจะมาพลิกบทร้ายแซ่บสะท้านใจคนดู
จากเรื่องทางผ่านกามเทพ
ซึ่งทำให้อ๋อมหันมาเอาดีทางบทร้ายอย่างเต็มตัว
จนติดเป็นภาพนางร้ายจนถึงทุกวันนี้
ตอนนั้นเนี่ยครั้งแรกที่ได้ลงมาลัยไทยรัฐเนี่ย
รู้สึกว่าแบบว่าดีใจนะ
แล้วก็เป็นอะไรที่คือหลายคนก็คือจะต้องแบบ

ครั้งแรกที่ได้ลงเนี่ยนะคะคือไปถ่ายทำที่ไทยรัฐค่ะก็คือถ่ายด้านหน้านะคะ
แล้วก็เป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ทั่วไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลุคตอนนั้นก็จะเป็นแบบใสๆแบ๊วๆ
เพราะว่าช่วงแรกเราก็เข้ามาเป็นนักแสดงเนี่ยก็ได้รับบทนางเอกนะคะ
ก็จะเป็นแบบออกแนวแบบเรียบร้อยใสน่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครั้งที่สองนะคะก็ตอนนั้นไปถ่ายปกหนังสือค่ะของน่าจะเป็นดิฉันนะคะ
แล้วก็ได้ได้มาลงในมาลัยไทยรัฐนะคะครั้งนี้เป็นการถ่ายชุดว่ายน้ำที่แบบว่า
อ่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะปกติแล้วชุดว่ายน้ำเนี่ย
คนส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแบบเป็นในทะเลอะไรอย่างเงี้ยริมทะเลหาดทรายอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ครั้งนี้ที่ผมไปถ่ายเนี่ยคือไปถ่ายที่หิมะนะคะแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำคือมันหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอได้ลงคนก็จะฮือฮานิดนึงว่าแบบโหปกดิฉันแบบอ๋อมสกาวใจไปหิมะอะไรแบบเนี้ย
มีอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบตอนนั้นถ่ายปกอิมเมจนะคะอันนั้นก็ไปถ่ายที่เมืองนอกเหมือนกัน
ไปถ่ายที่ฝรั่งเศสนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวเป็นแนวเซ็กซี่เหมือนกัน
แต่เป็นเซ็กซี่ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเป็นแนวเซ็กซี่อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนั้นก็จะเปลี่ยนลุคเหมือนกัน ค่ะก็สำหรับคอลัมน์มาลัยไทยรัฐนะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะแต่จริงแล้วเนี่ยนะคะคือไม่ว่าจะเป็นใครที่มาได้ขึ้นมาลัยไทยรัฐ
ก็แล้วแต่นะคะก็เป็นสุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ
หลายคนก็จะรู้จักคอลัมป์นี้ค่ะก็ขอให้คอลัมน์มาลัยไทยรัฐนี่นะคะ
ก็ มีแบบนี้ไปเรื่อยเลยนะคะตลอดไปเลยค่ะ
หวานจับใจกันเลยใช่ไหมครับภาพหลงยุควันนี้นะครับ
มีเรื่องราวนะครับของดาราคู่ขวัญรวมไปถึงนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานอีกด้วยนะครับ
แม่เพลงก็หวานนะครับดาราคู่ขวัญก็หวานแต่อย่าลืมนะฮะ
อย่าลืมเอาน้ำเนี่ยมาหล่อขาโต๊ะไว้นะครับขาโต๊ะวางทีวีครับ
เพราะเดี๋ยวนะครับความหวานเนี่ยจะทำให้มดเนี่ยไต่ขึ้นทีวีนะครับ
หวังว่าวันนี้นะครับคงมีความสุขเต็มอิ่มเพลิดเพลินนะครับ
นะกับการคิดถึงอดีตที่แสนหวานนะครับ ก็ยังไงนะครับ
อย่าลืมนะครับผมขออนุญาตฝากเพจหวานไปด้วยนะครับ
เพจรายการภาพตรงยุคครับผม วันนี้นะครับผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองหน้ามนคนเก่าคนนี้นะครับ
ขอใช้หัวใจเก่าดวงนี้เอ่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ สิบโมงเช้า ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สัปดาห์หน้าแซ่บสถานสวง กับตำนานนางร้ายที่อยู่ในใจคุณผู้ชม แต่ละยุคใคร
กว่าใคร มาดูกัน จากนั้นเปิดภาพเก่าของแขกรับเชิญ นางร้ายในตำนาน แก้วอภิรดี